มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถไฟเนี่ยสองอุบัติเหตุด้วยกันเป็นลักษณะของคนถูกรถไฟทับนะคะ ค่ะอืม
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีค่ะ หนุ่มมีอาการทางประสาทนะคะ ถูกรถไฟทับ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้น ร้อยตำรวจเอกพานุเทพวรสุด
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกรถไฟทับร่างเสียชีวิตภายในสถานีรถไฟอุบลราชธานีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชาญชาลาที่หนึ่ง
มีขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่สอง อุบลราชธานีกรุงเทพ
ใต้ท้องรถไฟตู้ที่หก
พบร่างนายวสันเรืองสุกอายุ สามสิบสี่ ปี

ถูกรถไฟทับเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำร่างออกมา
จากการสอบถามพูดคุยกับนางสาวนารีเรืองสุขอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
ผู้ตายเป็นน้องชายไม่มีงานทำ
ก็ชอบไปช่วยดูแลห้องน้ำของสถานีรถไฟทุกๆวัน
สาเหตุไม่รู้นะคะว่าเกิดจากอะไร
ด้านนายสุริยะสุโนภักดิ์นายสถานีรถไฟอุบลราชธานีบอกว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้ได้เนี่ย
ขณะที่ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่สอง กำลังจะแล่นออกจากสถานี
นายวสันกระโดดค่ะ
กระโดดไปคว้าราวบันไดทางขึ้นโบกี้ที่หก
แล้วร่างก็ตกลงไปที่ราง
หลังจากนั้นก็เลยถูกรถไฟทับ
ร้อยตำรวจเอกพานุเทพก็เลยบอกว่าตอนนี้คือยังไม่รู้สาเหตุ
ว่าเกิดจากอะไรทำไมต้องกระโดดไปคว้าราวบันไดแบบนั้น
ต้องสอบสวนญาติอีกทีแล้วก็ต้องรอภาพจากกล้องวงจรปิด
จากทางสถานีรถไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุทางรถไฟคุณผู้ชมครับ
เกิดขึ้นช่วงเย็นอุบัติเหตุอันนี้ค่ะโอ้โห ขออนุญาตต้องเบลอภาพจริงๆ
เห็นชัดเลยว่ากำลังลงจากรถไฟและรถไฟกำลังเคลื่อนตัวออก
มือนึงไปคว้าอยู่ที่ราวแล้วร่างก็ร่วงตกลงไป
เกิดขึ้น สิบเก้า พฤศจิกายน นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

นายสุเมฆดีนวลพนักงานขับรถไฟประจำขบวนบอกว่า
มีคนตกรถไฟแล้วก็ถูกรถไฟทับนะคะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับนางพิมพาทองหอมผู้โดยสารในขบวน
ก็รู้ว่าคนที่ตกรถไฟชื่อว่านายกลิ่นทองหอม
อายุ หกสิบสอง ปี เป็นชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ขณะเกิดเหตุไปส่งภรรยาบนขบวนรถไฟตู้ที่หก
ขณะนั้นเนี่ยรถไฟกำลังเคลื่อนออกจากสถานี
ในกลิ่นเนี่ยรีบค่ะรีบจะลงจากรถไฟ
แล้วก็เสียหลักล้มลงบริเวณชาญชาลา
แต่ว่าเหมือนมือยังไปเกี่ยวอยู่ที่มือจับอยู่นะคะคุณผู้ชม
ตัวก็เลยไปกระแทกกับรถไฟ ตกลงไปในรางทำให้เสียชีวิต
แล้วก็จะต้องขึ้นลงรถไฟแล้วรถกำลังเคลื่อนแบบนี้ค่ะ
ต้องระวังเพราะหลายคนจะเห็นรถกำลังออก
เห็นว่ารถออกช้าไง ไม่ได้วิ่งเร็วก็พยายามจะเดินลง ค่ะ
กระโดดลงแต่บางครั้งก็พลาดจนเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ